เพาะเรื่องของมลพิษนะฮะเราถามจากท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ
ท่านอัธพลเจริญชันสานะครับอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
สวัสดีครับท่านอธิบดีครับ ครับ สวัสดี ค่ะสวัสดีครับคุณภาคภูมิคุณ เขมสอนครับ
ท่านอธิบดีครับ เรื่องของมลพิษต่างๆจากโรงงานแห่งนี้ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ย
มันมีสารอะไรยังไงบ้างมันน่ากลัวขนาดไหนครับท่าน
คือสารเนี่ยมันเป็นสารเขาเรียกว่าเป็นตัวทำละลายสารโซเวนต์ในการที่จะใช้ในกระบวนการผลิต
เม็ดพลาสติกและเม็ดโฟมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ค่อนข้างอันตราย
ก็คือตัวสไตลีนโมโนเมอร์นะครับ
ใช้ในการผสมแต่นี้พวกนี้มันติดไฟง่าย พอไฟง่ายเนี่ยคือเข้าใจว่าคงจะต้องมีการ เอ่อเจอกันระหว่างสารเคมีกับ ครับ
มันถึงได้ระเบิดขึ้นมาทีนี้พอมันระเบิดแล้วเนี่ยมันลุกไฟขึ้นมาแล้วเนี่ย
มันก็จะทำให้สารพิษเนี่ยถูกปล่อยออกมาเป็นควันนะฮะ
ทั้งในสารที่เป็นสารเขาเรียกว่าสารอินทรีย์ระเหยง่าย
แล้วก็สารที่เป็นสารที่เป็นก๊าซต่างต่างทีนี้เจ้าสารอินทรีย์ระเหยง่ายเนี่ย
ที่มันจะเกี่ยวข้องก็มีพวกสารไตรีนกับเบนซีนซึ่งซึ่งมีผลต่อการก่อมะเร็งนะ
ที่เหลือนี่ก็จะมีสารอย่างเช่นก๊าซต่างๆให้ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์
ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะที่มาในชั้นบรรยากาศ
ซึ่งก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพเหมือนกันนะถ้าสะสมในปริมาณมากนะครับ
ซึ่งตอนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงที่ว่าสถานการณ์เนี่ยก็ยังลุกไหม้อยู่ยังลุกไหม้อยู่
ถึงแม้ว่าจะเป็นในวงจำกัดแต่ว่ามันก็เป็นปริมาณที่มาก
แล้วก็ยังผลิตควันอยู่นะครับ
ท่านอธิบดีฮะอย่างนี้ เราสูดเข้าไปเนี่ยมันต้องเป็นปริมาณขนาดไหน
ต้องแบบสูดต่อเนื่องเป็นชั่วโมงหรือว่าสูดแบบใกล้หรือว่าแค่จางลอยมา
แล้วเราสูดเข้าไปมันก็เป็นอันตราย
ก็แล้วแต่คนนะฮะแต่ถ้าคนที่ทั่วไปเนี่ยถ้าไปสูดเต็มที่เนี่ยนะ
สูดแล้วสูดสักแป๊บเดียวเนี่ยมันจะมึนละ คืออันแรกๆเนี่ยมันมันจะเป็นกลิ่นรำคาญก่อนละ
เป็น เป็นกลิ่นที่มันฉุนนะฮะแล้วก็มันจะระคายเคืองต่อผิวที่มันบอบบางต่อเยื่อบุ
อย่างเช่นตาอย่างเช่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะทำให้เราทำลายระบบประสาท ครับ
ทำให้คลื่นเสียคลื่นไส้อ้วกนะครับอย่างนี้เป็นต้น
ที่สำคัญเนี่ยเมื่อสารเหล่านี้มันเข้าไปในร่างกายสะสมมากๆเนี่ยมันจะมีผลต่อเรื่องของการ เกิดมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นมีทางเดียวก็คือก็ก็ต้องดับมันให้เร็วที่สุดเพื่อให้ควันมันไม่ออกไป

ประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ครับก็คือเป็นห่วงทั้งเจ้าหน้าที่เองแล้วก็พี่น้องประชาชนคือพี่น้องประชาชนเนี่ยเราพยายามให้ออกจากพื้นที่อยู่แล้ว
คนที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ค่ะท่านอธิบดีค่ะ
ทั้งนักข่าวและเจ้าหน้าที่ที่เราคุยนะคะ
เขาก็บอกว่าโอ้โหมันแสบผิวเลยนะคะท่าน
แล้วก็พอสูดดมเข้าไปเนี่ยเขามึนหัวมาก
อย่างนี้จะจะแนะนำยังไงดีคะคนที่ยังอยู่ในพื้นที่

แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เองท่านก็

แต่ว่าก็ต้องผมก็เตือนก็พยายามพูดคุยว่าต้องดูเอง
เรื่องของอุปกรณ์ต่างที่จะไม่สัมผัสต่อผิว
การทานเนี่ยมันก็ควรจะต้องทำงานในระยะเวลาที่

นะเพราะว่า แต่อันนี้ต่อเนื่องยาวนานนะคะท่าน
มีสนับสนุนประสับเปลี่ยนกำลังนะก็
แต่ว่าก็ยังเกินกำลังเหน็ดเหนื่อยกันพอสมควร
ถ้าเกิดเป็นนักข่าวรายงานในพื้นที่

แต่หลายคนใส่แค่หน้ากากอนามัยธรรมดาท่านได้ เห็นภาพใช่ไหมคะ ไม่ ไม่ไม่

ท่านอธิบดีฮะมี ท่านอธิบดีฮะมีหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะโรงงานที่มีสารเคมีที่มันอันตรายขนาดนี้เนี่ย
มันอยู่ในแหล่งพื้นที่ชุมเหรอฮะหรือว่ายังไงฮะ
อันนี้คงจะต้องไปสอบสวนกันแล้วต้องไปสอบสวนว่ามันถูกต้องหรือไม่ยังไง
แล้วก็อยู่กันยังไงนะครับเพราะว่าจริงมันก็จะมีทั้งท้องถิ่น
มีทั้งทาง อุตสาหกรรมจังหวัดที่อยู่ภายใต้พรบโรงงานเขาควบคุม เพื่อ
เดี๋ยวพรุ่งทราบว่าพรุ่งนี้ทางพิสูจน์หลักฐานของตำรวจเขาก็จะมาดูด้วยนะ
ท่านคะแบบนี้ ในระยะไกลอะค่ะเข้าใจว่าระยะใกล้เนี่ยมันรู้สึกได้ชัด ก็คงมีกระบวนการตรวจสอบอยู่แล้ว
อย่างนักข่าวอย่างเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกู้ภัยอะนะคะแล้วระยะไกลเนี่ย
ท่านจะเตือนยังไงดีคะท่านว่ามันมันจะไปไกลขนาดไหนคะ
ไอ้ควันนี้ที่มันจะส่งผลต่อประชาชนนะคะ
คือถ้ามันยิ่งไปไกลมันก็ยิ่งเจือจาง เพราะว่าเพราะว่ามันก็คือมันก็คืออากาศ
ช่วยได้บ้างฮะแต่ว่ามันก็จะเป็นประเด็นตรงที่ถ้าฝนมันช้าเอาสารพวกนี้ลงมา
มันก็จะมาเป็นอันตรายต่อต่อข้างล่างอีก
มาเป็นน้ำที่มันมีสารปนเปื้อนอีกนะฮะ
คือถ้าเป็นไปได้ที่มันเป็นก๊าซเนี่ยมันก็ก๊าซที่มันเป็นก๊าซอินทรีย์เหลยง่ายเนี่ยมัน
มันสลายตัวไปในระยะเวลาที่ไม่นาน
แล้วก็ที่เหลือมันก็จะเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์เป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์มันก็จะค่อยกระจายขึ้นไปบนฟ้า

เวลานี้ตอนนี้อากาศมันกลับมานิ่งแล้วก็มันลมมันเปลี่ยนทิศ
มีคำเตือนเรื่องของถ้าฝนตกลงมาค่ะท่าน
แล้วก็มันจะสารมันจะไปอยู่ในแหล่งน้ำต่างอะไรแบบนี้
เตือนเรื่องของการใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคคือถึงขั้นอย่างนั้นเลยไหมคะ
คือปกติเนี่ยเราใช้น้ำปลาปลาอยู่แล้วไม่ค่อยน่ากังวล ครับ
แต่ว่าการปนเปื้อนของน้ำที่มันลงลงไปในพื้นที่ที่ดิน
ที่มีการปลูกต้นไม้หรือการที่มีพื้นที่อุปโภคบริโภคของประชาชน
แล้วก็ให้มันลงไปในระบบท่อระบายน้ำแต่ว่าปัญหาก็คือ
ท่อระบายน้ำเนี่ยมันจะต้องไปผ่านระบบบำบัดน้ำเสียนะ
ไม่ใช่ไปปล่อยลงสู่ธรรมชาติ
แต่เราอยากให้ไฟดับมากกว่าก็คือเราจะให้กระบวนการในการเข้าไปดับไฟยุติให้ได้
คือให้มันระเหยไปเองอะไรอย่างนี้ดีกว่าให้ฝนชะล้างแล้วล่วงลงมาใช่ไหมฮะ
ทีนี้ท่านอธิบดีครับสมมุตินะพอไฟดับปุ๊บ
มันใช้เวลาอีกกี่ชั่วโมงกว่าที่มันแบบจะระหงระเหยสลงสลายอะไรของมันไปเนี่ย
ผมว่าก็คงอย่างน้อยสักหนึ่งถึงสองวันนะฮะ สองวันเพราะว่า อุ้ย หนึ่งถึงสองวันเลยเหรอ
มันมันมันมันเป็นเป็นก๊าซแต่นี่เราก็ต้องดูว่า คือไอ้ก๊าซที่มันระเหยง่ายมันอาจจะรวดเร็วภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับ
แต่ว่า ก๊าซอื่นๆเนี่ยก็ขึ้นกับสภาพอากาศถ้าสภาพอากาศดีวันเดียวก็ก็หมด นะแต่ถ้า
แบบนี้ท่านแนะนำพี่น้องประชาชนยังไงดีคะทั้งพื้นที่ในระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลอย่างเงี้ยนะคะควรจะต้องยังไงกันบ้าง
ที่ในรัศมีร์เนี่ยเราก็แจ้ง
ทางท่านผู้ว่าก็ได้แจ้งไว้แล้วเพียงแต่ว่าอย่า

พยายาม ไม่ต้องเข้ามาในพื้นที่

พยายามรับทราบด้วยการสัมผัส

ถ้ามีกลิ่นมาถึงที่บ้าน
นี่ก็ให้ข้อตั้งข้อสงสัยว่ามันน่ามันน่าจะ มีมีสารที่ไม่ที่เป็นอันตราย

ถ้าเริ่มได้กลิ่นนะคะ เริ่มได้กลิ่นถ้าเห็นเห็นควันควันอะไรปิวเข้ามา
ครับคือคือพื้นที่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้หมายความว่ามันจะไปกินพื้นที่เป็นวงกลมนะครับคือมัน
ก็ต้องดูทิศทางของลมว่ามันไปทางไหน นะครับ อืม
คงจะต้อง ให้ความสำคัญกับชุมชนที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกมากหน่อย ครับท่านอธิบดีฮะ
พวกนี้เนี่ยเขาไปเรียกร้องฟ้องร้องหรือเรียกค่าเสียหายอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้ครับได้ต้องทำยังไงฮะก็
ก็คงต้องแจ้งไปที่ที่จังหวัดนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ทางจังหวัดท่านก็มีมีเรื่อง
มีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ครับ
แล้วคงจะต้องไปประเมินค่าเสียหายคือทั้งทั้งในค่าเสียหายของมลพิษ
ที่กรมควบคุมที่จะต้องฟ้องร้องแล้วก็ทั้งในค่าเสียหายที่
เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนทั้งในเรื่องค่าเสียโอกาสทั้งเรื่องของสุขภาพ
คือทุกคนเนี่ยฟ้องได้หมดไม่ว่าจะได้รับผลกระทบมากน้อยยังไงก็คือฟ้องได้หมด

ขอบคุณท่านมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะครับท่านครับ สวัสดีครับ ท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับ ท่านอรรถพลเจริญชาสานะฮะ
ทีนี้ก็ทราบขั้นตอนกันแล้วไฟดับเมื่อไหร่เนี่ยเรียบร้อยเมื่อไหร่
สักวันสองวันนะรอให้มันแบบสลงสลายอะไรไปก่อน นะคะ